ดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นประธานแถลงข่าว
มหากรรมมวยไทยนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด สิงหาคมนี้ที่ลานหน้าอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
โดยในงานนะครับให้ผู้เข้าร่วมสวมชุดไทยอนุลักษ์วัฒนธรรมไทยด้วย
ครับ การแข่งขันแบ่งเป็น สี่ รุ่นอายุประกอบไปด้วย สิบถึงสิบเอ็ด ปี สิบสองถึงสิบสาม ปี สิบสี่ถึงสิบห้า ปี และ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี
มีนักกีฬามวยไทยระดับยุวชนเยาวชนและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เจ็ดสิบห้า ประเทศ
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย คน
ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดว่าจะมีเงินสะพัดตลอดการแข่งขัน
สร้างรายได้ให้กับประเทศไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนวอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่เมียนมา

และชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาตีสองของวันพรุ่งนี้นะครับ